สุวนิช And this is the hero.
แชมเปียนส์ชาเลนจ์

สวัสดีครับคุณผู้ชมและแฟนมวยทั่วประเทศ
รวมไปถึงแฟนมวยนะครับที่รับชมทางออนไลน์สตรีมมิ่งทั่วทุกมุมโลกเลย
ขอต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่สุดยอดของกีฬาการต่อสู้ระดับโลก
โดยความร่วมมือของบริษัทเอเชียไฟติ้งจำกัดครับ
จะเป็นการชิงเข็มขัดกันทุกสัปดาห์ทุกวันครับ

วันนี้ถึงคิวของพิกัดน้ำหนักรุ่น ห้าสิบห้า กิโลกรัม

ห้าสิบห้า นะไม่ใช่ แปดสิบห้า เลขท้าย สอง ตัวนะ
ใครถูกหวยบ้างยกมือขึ้น โอ้เล่นมุกอยู่คนเดียวได้ด้วย
เอาละครับวันนี้เราจะได้แชมเปี้ยนนะครับรุ่นพิกัด ห้าสิบห้า กิโลกรัม
โดยที่แชมเปี้ยนในรายการของเราเนี่ยเรามีรูปแบบรายการที่เรียกว่าศึกชกกระชากเข็มขัด
แชมเปียนทุกคนต้องเตรียมความพร้อม
หลังจากที่ได้แชมป์แล้วเนี่ยจะมีผู้ท้าชิงนะครับเป็นสุดยอด
นักชกมวยไทยจากทั่วประเทศหรืออาจจะทั่วทุกมุมโลกด้วย
เข้ามาท้าชิงเข็มขัดเพราะฉะนั้นแชมป์ทุกคนนะครับต้องป้องกันตำแหน่งของตัวเองไว้ให้ดีๆ
ด้านในสนามนะครับเราจะมีประหลอดวัดอุณหภูมิความเดือด
ถ้ายิ่งไปกว่านั้นแตะจุดเดือดเลย หนึ่งร้อยห้าสิบ องศามีสิทธิ์ลุ้นรางวัล
เอาละครับตอนนี้นักชกของเราพร้อมกันทางด้านหลังแล้ว เราไปพบกับข้อมูลสถิติของนักชกกันเลยครับ
เอาละครับในคู่แรกของวันนี้ครับในมุมน้ำเงินทองพร
เจอกับกิ่งไผ่ลูกเจ้าพ่อบ่อทองในคู่แรกครับ
ปฉลาดปะทะสิทธิ์อาเพชรสร้างบ้านสิทธิ์บอลสกล
และมาถึงคู่เอกนะครับ คู่ชิงเข็มขัดพิกัดน้ำหนัก ห้าสิบห้า กิโลกรัม
เพชรยโสครับดาบรันสารคามปะทะแสนเพชรปุ๋ยโฟร์แมน
เอาละครับตอนนี้นักชกที่อยู่ด้านหลังเวทีของเราพร้อมแล้ว

เอาละครับขอเสียงต้อนรับให้กับนักชกในคู่แรกของรายการครับ

ทอง พราน ยี่สิบหก.

กิ่งไผ่ลูกเจ้าพ่อบ่อทอง
อันนี้คู่แรกของรายการครับทองปะทะกิ่งไผ่
ในคู่ที่สองครับนักชกจากสปปลาว

เพชรบัญญัติจิตติยิม

นักชกจากสปปลาวปะทะนักชกไทยของเรา
ณัฐเดช ฟลุกบะหมี่เกี๊ยว
ในคู่ที่สามครับนัทเดชฟลุกบะหมี่เกียว
แฟนต้าเล็กวิทยาวัฒน์มวยไทย
คู่ต่อสู้ของเขาครับแฟนตาเล็กวิทยวัฒน์มวยไทย
ในคู่ที่สามพิกัดน้ำหนัก ห้าสิบแปด กิโลกรัม
เพชรโทปอฉลาด
ในคู่ที่สี่ครับเพชรโทปอฉลาด
เพชรสร้างบ้านสิทธิ์บอลสกล

เพชรสร้างบ้านสิทธิ์บอลสกล
เพชรยโสดาบรันสารคาม
อันนี้คู่ชิงเข็มขัดประจำวันนี้นะครับ
เพชรยโสดาบรันสารคาม
แสนเพชรปุ๋ยโฟร์แมน

ปะทะกับแสนเพชรปุ๋ยโฟร์แมน
ถัดไปครับตัวแทนบริษัทเอเชียไฟติ้ง
คุณเหมือนคิดแสนสุขมาพร้อมกับเข็มขัด
เอาละครับต้อนรับกลับเข้าสู่การถ่ายทอดสดนะครับ
ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ครับ
และตอนนี้เรามาถึงคู่แรกของรายการในวันนี้กันครับ

Thailand sixteen years of age, training at ลูกเจ้าพ่อบ่อทอง Gym. He holds a record of sixty-two fight with forty-two victories. Ladies and gentlemen, let's hear

Gym sixteen years of age, ladies and gentlemen, กิ่งไผ่ลูกเจ้าพ่อบ่อทอง.
สวัสดีครับ สวัสดีแฟนมวยที่เคารพรักทุกท่านนะครับ
วันนี้ตรงกับวันอาทิตย์ที่ หนึ่ง เมษายนครับ
ประเดิม ต้นเดือนเมษายนเทศกาลแห่งวันสงกรานต์
หรือว่าเทศกาลวันปีใหม่ของคนไทยนะครับ
วันนี้เราอัดคู่มวยแน่นจำนวน ห้า คู่
ถ่ายทอดสดทางช่องไทยรัฐ สามสิบสอง ครับ

จะอยู่ที่คู่เอกนำรายการครับ
หรือว่าเป็นคู่ชิงแชมป์ในรุ่นพิกัด ห้าสิบห้า กิโลกรัม

นักชกไร้ภายแห่งเวทีแม็กมวยไทยสเตดียมพัทยา
วันนี้เขาจะมาชิงแชมป์กับทางด้านเพชรยโสดาบรันสารคาม
เขาบอกว่านี่ก็อีกคืออีกหนึ่งคนครับที่แพ้ยากแพ้ไม่ค่อยเป็นครับ
ถือว่ามาเจอกันถูกที่ถูกเวลา
แชมป์ในรุ่นพิกัด ห้าสิบห้า กิโลกรัม

คู่รองครับเพชรสร้างบ้านสิทธิ์บอลสกลครับ
นักชกจากอุบลราชธานีจะเจอกับเพชรโทปอฉลาดจากสาแก้ว
แฟนต้าเล็กวิทยวัฒน์มวยไทยจากสุพรรณบุรีครับ
จะเปิดศึกปะทะกับณัฐเดชฟุกบะหมี่เกี๊ยวจากบึงกาฬ
เพชรบัญญัติจิตติยิมครับจากสุรินทร์ครับ
เขาจะมาดวลกับนักชกจากสปปลาวครับ อนุวัฒน์สอทวีทรัพย์ครับ
แล้วเปิดหัวบนบนเวทีครับหกสิบสองกิโลกรัมมุมแดงเนี่ย กิ่งไผ่
ครับลูกเจ้าพ่อบ่อทองส่วนมุมน้ำเงินครับได้คุณโมสอสัญโย
ครับขึ้นไปถอดมงคลให้กับทองพันยี่สิบหก นักชกวัย ยี่สิบสอง ปี
จากอำเภอโกสุมพิสัยมหาสารคาม
ครับ ปัจจุบัน ฟิตซ้อมอยู่ค่ายมวยพาน ยี่สิบหก ครับ
ชื่อจริงชื่อนายสุขสันต์จีจวงครับศรีจวงครับ
ส่วนทางด้านเจ้ากิ่งไผ่ครับวัยสิบหกปีจากวังทองพิษณุโลกครับ
นายนันทกรพิกาทองครับ
ฟอร์มหลังชนะรวดครับจากลูกเจ้าพ่อบ่อทองครับ
ต้องบอกว่าเป็นมวยดาวรุ่งอนาคตไกลแล้วครับสำหรับกิ่งไผ่
ในขณะที่ทองนั้นได้เก๋ากระดูกประสบการณ์
พิษณุโลกเหนือครับสิงห์เหนือเจอเสืออีสาน
หกสิบสองกิโลกรัมเป็นคู่เปิดหัว
ขยับเข้ามากิ่งไผ่นั้นไม่มีหนีรุ่นพี่เลยครับ
ดูครับการออกอาวุธครับ

เสียบในแล้วทองพยายามจะหักไม่ลงครับ

กิ่งไผ่นั้นต้องบอกว่าครบเครื่องเรื่องมวยไทยแล้วครับ
จังหวะขวางหน้าแล้วเสียบด้วยเขาซ้าย
แล้วครับจังหวะเสียบขวาของกิ่งไผ่

ถ้าเทียบชื่อเสียงชั้นมวยกระดูกมวย
แล้วก็ประสบการณ์นั้นอยู่ที่ทองเลยครับ
เคยเดินทางไปต่อยยังเวทีมาตรฐานเมืองกรุงมาแล้วครับ

พยายามจะใช้เหลี่ยมแต่ไม่ลงครับ
กิ่งไผ่นั้นต่อยสามยกมาหลายต่อหลายครั้งนะครับ
ในอดีตนี่มีทองปุ๋ยดีนายดีครับ

เสียบด้วยซ้ายครับทองตีย้ำเข้ามา
โอ้ดูครับพยายามจะเอาความแข็งแรงบดรุ่นน้องครับ
ไม่มีหนีแล้วพยายามจะปักหลักสู้
จังหวะล็อกในจังหวะขวางหน้าของทองเสียบด้วยเข่าซ้าย
นี่ครับ โอ้ยกตบอย่างกับตบลูกตะก้อครับ
เป็นบาทาลูกพักอีกวิธีหนึ่งครับ
โยกเข้าหากิ่งไผ่พยายามจะเน้นที่หมัดขวาเอาแล้วครับ

เจอสวนด้วยศอกล็อกในพยายามจะตีครับทอง
บี้ที่วงในเลยครับพยายามจะเข้าในครับทอง
พรานยี่สิบหก พยายามมาอัดลำตัวเข้าไปอีกแล้วครับ
เสียบด้วยขวาอีกทีครับกิ่งไผ่
อาศัยความรวดเร็วครับ นักชกรุ่นน้อง
นี่แหละครับเมื่อรุ่นน้องไม่เกรงศักดิ์ศรีรุ่นพี่
ความสนุกก็เกิดขึ้นทองพยายามจะเดินหน้าเสียบด้วยเขาขวา
กิ่งไผ่พยายามจะขวางหน้าไว้ทองกดไว้เด้งด้วยเข่าขวาอีกทีหนึ่ง
การเบรกเกมแยกออกมาก่อนครับ

นี่เป็นคู่เปิดหัวหมดยกที่หนึ่งครับ
เอาละครับรุ่นพี่กับรุ่นน้อง
ต้องบอกว่าซัดกันสมศักดิ์ศรีเลยครับนักชกจากพิษณุโลกครับกิ่งไผ่
ลูกเจ้าพ่อบ่อทองครับเจอกับทองพานยี่สิบหกจากมหาสารคามนะครับ
แก้ไขนิดหนึ่งครับไม่ใช่นครราชสีมาครับ

ภาพช้าจากสามนาทีแรกครับ
แข้งขวาของทางด้านกิ่งไผ่ครับ
นี่ครับแล้วเสียบนายทองพยายามจะตื้อครับ
อัดรุ่นน้องครับโอ้โหแต่นี่ครับ
ครับยกที่สองลุยกันต่อครับ
เปิดฉากมาเจ้ากิ่งไผ่เดินหน้าลุยเลยครับ
ไม่สนใจอะไรทั้งสิ้นครับเดินบูเดินชน
นี่แหละครับสไตล์ที่แท้จริงของกิ่งไพร

จะหมุนตีอาเลยครับทองตีแม่
สุดท้ายครับกิ่งไผ่ตีฝากกรรมการสนธยาภัยอนันต์เลย

วงในเด้งตี
เอาละครับสปีดการออกอาวุธนั้นกิ่งไผ่ทำได้ดีครับ
หลวมมานี่มีจังหวะดักด้วยเขาขวา

พยายามจะขวางหน้าแล้วครับทองแล้วเด้งด้วยเขาขวา

นี่ครับตีโค้งกลางหลังเลยครับ
สลับเสียบล็อกในพยายามจะหมุนเหลี่ยมครับกิ่งไผ่
ด้วยซ้ายแทงด้วยขวาครับขวางหน้ากดเอาอยู่เลยครับ

ทอง ชัยนั้นได้ลูกขยันนะครับในขณะที่ทองนั้นพยายามที่จะเน้นลูกเนื้อเนื้อครับ
ลุยต่อเลยครับไม่มีถอยจริงครับทอง

พยายามจะเน้นที่แข้งขวาเลยครับกิ่งไผ่

ไม่ยอมให้ทองนั้นขึ้นคอง่ายเหมือนกันครับ

ใครยุบนี่เป็นเรื่องครับตีหน้ายักษ์คู่อีกแล้วครับ

ขวางหน้าแทงซ้ายกิ่งไผ่โต้ ดูว่าจิ
หัวใจของเด็กคนนี้ครับ จากพิษณุโลกครับกิ่งไผ่ สู้กับรุ่นพี่ในสมศักดิ์ศรี
นทิ้งด้วยหมัดขวาจังหวะหลวมทองกดลงมาเด้งด้วยเข่าขวาอ้าวได้เหลี่ยมเลยครับ นี่แหละครับจังหวะบินตีของทางด้านทองครับ
เขี่ยล่าง กรรมการเตือนครับว่าอย่าเกี่ยวขาอย่าขัดขาครับทิ้งด้วยหมัดขวา วางซ้ายเสียบใน ล็อกเอาไว้หักมาเอ้า โอ้โห เอาละครับ
ชกชิงจังหวะได้ดีครับรุ่นน้อง

พยายามจะเน้นที่แข้งซ้ายและตั้งกำแพงคาไว้เลยครับ
กิ่งไผ่ ทองล็อกในกิ่งไผ่ดันเข้าเชือกแต่ยังตีไม่ถนัดครับ
โอ้เอาครับท่านผู้ชมคู่แรกก็มันแล้วครับตี
วงในส่วนใหญ่แล้วเด้งเอ้าไม่โดน

จังหวะจะตีของทางด้านกิ่งไผ่ครับเจอความฉลาดครับกระตุกนิดเดียวเสียหลักไปเลย
พยายามจะงัดศอกขึ้นมาเป็นตัวช่วยเลยครับกิ่งไผ่

เอาเลยครับโอ้โหบินมาจากไหนไม่รู้ครับ

พักกันแป๊บเดียวครับเดี๋ยวกลับมาติดตามกับ
เอาละครับท่านผู้ชมครับ
มีนัดเป็นประจำแบบนี้ทุกวันเสาร์และอาทิตย์ครับ
ตั้งแต่เวลา สิบหกนาฬิกาจนถึง สิบแปดนาฬิกา
บิดมาหาจังหวะวางแข้งครับของทางด้านกิ่งไผ่
เสียบด้วยขวาสกัดเอาไว้ทองก็เดินลูกเดียวครับ
แต่จังหวะนี้ครับไปเกี่ยวขาครับโดนกรรมการเตือนเล็กน้อย
แกบินมาคว้าเลยครับทองแล้วตีครับ
เป็นมวยที่ตีได้ทุกท่าครับนักชกรุ่นพี่วัย ยี่สิบสอง ปีจากมหาสารคาม เอาละครับ
เหลือเวลาอีกสามนาทีนะครับ
มาพิสูจน์กันว่าระหว่างความขยัน ลูกเดินของทอง
กับลูกขยันของกิ่งไผ่ครับ
ต้องบอกว่าซ้อมมาดีทั้งคู่นะครับ
ไม่ดีนี่เดินไม่ได้ถึงขนาดอ้าวหมัดมาอีกแล้วครับ
ขวาโอ้ยเป๋ไปเหมือนกันครับเจอหมัดขวาของกิ่งไผ่เข้าไป มาเลยครับตีซ้ายตีขวาครับ
ยกนี้อยู่ๆก็มีหมัดมาช่วยครับ ต้องมีจุดพลิกเกมแล้วครับ กิ่งไผ่นั้น
ทำได้ดีครับโดยเฉพาะหมัดครับ

พุ่งเข้าใส่ครับเป้าหมายของธนานี่ครับ
ขวาทิ้งมาอีกที
โดนยังเฉยครับแม้ว่าน้ำจะกระจายนะครับ

ก่อนที่จะล็อกในนี่เจอแข้งขวาก่อนเลยครับแล้ว
เผลอมีหมัดขวาของกิ่งไผ่เข้ามา

ศิลปะแม่ไม้มวยไทยและเสน่ห์ของมวยไทยอยู่ตรงนี้ครับ
ไปลอยหน้าลอยตาเชิดหน้าชูตาอยู่ไม่ได้ครับ

บิดมาตีไม่ได้
เป็นเกมที่สนุกจริงครับ

วงนอกกับวงในครับ
ต้องต้องบอกว่าเป็นมวยที่เก็บอาการเก่งครับ
เจ้าทองกระชากมาตี
รมการลากออกมาครับทั้งคู่

อุ้มเลยครับตีไม่ชัดเจนครับ
วงนอกนั้นเป็นของรุ่นน้องนะครับนี่ครับ
จังหวะวางแข้งขวา ต้องลงทุนก่อนครับรุ่นพี่
รับแข้งแล้วลุยเข่าวงใน
มาอีกแล้วครับแข้งขวาแล้วพยายามจะเน้นที่หมัดขวา

บิดมาเททิ้งเอ้ามาไปอยู่ด้านล่าง

สามสิบวินาทีสุดท้ายครับ
เอาละครับโอ้กระโดดเข่าลอยใส่เลยครับ
แล้วกระชากตีด้วยเขาขวา
โอ้แรงแกไปเอามาจากไหนครับเจ้ากิ่งไผ่

เกาะในเสียบซ้ายเอาเกี่ยวไม่ได้

มามาเชือกแล้วเด้งตี

โอ้กับคู่เปิดหัวของรายการ

โทโมมิเตอร์วัดความมันของเราเนี่ย
ไฟติดปึ๊บปึ๊บปึ๊บปึ๊บ

เงินรางวัลโอ้โหได้จะออกแบบไหนครับแล้วต้องบอกว่า

ประเดิมที่นี่เป็นครั้งแรก

เป็นมวยที่เตะขวาแน่นครับแต่ดูครับ

ล็อกในเททิ้งเลยครับ อ่า โอ้โหนี่ครับภาพ slow motion ครับเห็นชัดๆครับเอาละครับคู่แรก
Hero Prize.
ฮีโร่สำหรับบลูแลนด์เร็ดคอร์นเตอร์

รางวัลฮีโร่คนละ ห้าพัน บาท
โอ้คุณผู้ชม ร้อยสิบ องศาอีกนิดเดียวจะ
ร้อยยี่สิบ เกือบจะได้คนละหมื่นแล้ว

เราไปที่จัดการสกอร์คาร์ด
วอร์
บลูแลนด์คอร์นเตอร์
ทองพร

ไฟต์ไทยแลนด์เทคซอนลาวส์
นี่คือฮีโร่ชัมเปียร์ชาเลนจ์

ฮีโร่ชัมเปียสชัลเลนส์

รับทรงนั้นกันกันในมีชัมเปียสชัมเปียส
ไทยแลนด์ เทคออน ลาวส์
และตอนนี้มาถึงคู่ที่สองของรายการ

สามสิบเอ็ด victories. Ladies and gentlemen.

ส.ทวีศักดิ์

The Hero.
ชาเลนจ์
และท่าน

สวัสดีครับ

จิมเขามีเรคอร์ดของ

กับ๓๑ชัย

ส.ทวีศักดิ์ And his opponent.

ไทยแลนด์ สามสิบเอ็ด years of age.

เพชรบัญญัติจิตติยิม
เราเดินทางมาถึงคู่ที่สองของรายการ

นักชกจากสปปลาวครับ

ไทยกับสปปลาวต้องบอกว่าเป็นบ้านพี่เมืองน้องครับ
ทางด้านอนุวัฒน์สทวีทรัพย์ครับ
นายวรรณรงค์ศรีลิผัดครับ
นักชกจากเวียงจันทร์ครับ
สปปลาว ปัจจุบันวัย ยี่สิบ ปีครับ

แต่ต้องบอกว่าสองครั้งที่ผ่านมา

แพ้น็อกมหาการสิทธิ์เจ๊ขาว
ก่อนจะมาเอาชนะน็อกแสนไกลสิทธิ์เจ๊ขาวได้ครับ

ส่วนทางด้านนักชกในมุมแดงจากประเทศไทยครับ

จากสังขะจังหวัดสุรินทร์วัย สามสิบเอ็ด ปี
ปัจจุบันนี้ฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยจิตติยิมครับ

ของคุณจิตติแหละครับ

ต้องบอกว่าเป็นหัวหน้าค่ายมวยกลางเมืองเลยครับ
อยู่ใจกลางห้วยขวางครับ
ชาวต่างชาติเข้าไปเรียนรู้ศิลปะมวยไทยที่ค่ายจิตติยิมนั้นเยอะแยะแหละครับ

เคยพักแล้วก็ฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวย

ทำค่ายมวยที่ถนนตรอกข้าวสาร
แล้วก็ย้ายมาอยู่ที่ห้วยขวางรัชดาครับ
ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งคนนะครับ
ที่ประสบความสำเร็จในการเปิดค่ายมวย
ที่ให้ บุคคลทั่วไปนะครับที่ไม่ใช่ นักมวยเนี่ย มาทำการฟิตซ้อมนะครับ อืมครับ
เพื่อออกกำลังกาย แล้วก็ได้รับต้องบอกว่าได้รับการตอบรับอย่างดี
เอาละครับมุมน้ำเงินครับคุณชัชวานศรีพิมมาศครับ
นี่คือพ่อของเพชรดำเพชรจินดาเลยครับขึ้นมาถอดมงคลให้กับเจ้าอนุวัฒน์สอทวีทรัพย์
วันนี้คุณจิตติไม่ได้เดินทางมาครับ
ส่งทีมงานขึ้นมาถอดมงคลให้กับเพชรบัญญัตินะครับนักชกจากสุรินทร์
เรื่องความเก๋ากระดูกประสบการณ์นั้นไว้ใจได้แหละครับเพชรบัญญัติ
ในขณะที่ทางฝั่งของ อนุวัฒน์นั้นต้องบอกว่าเป็นมวยที่ เป็นมวยลาวที่ไม่ธรรมดาครับ
แข็งแรงนะครับเจ้าอนุวัฒน์ เล่นงานไปที่พับในครับ
เอาละครับกำปั้นขวาของธนาเพชรบัญญัติ
เรื่องกระดูกประสบการณ์แหละครับนักชกวัยสามสิบเอ็ดปีจากสุรินทร์ครับ

โอ้โหแต่รวมเข้ามานี่เจอ
หมัดกระแทกเย็บซ้ายของอนุวัฒน์นี่หน้าสะบัดไปเหมือนกันครับเพชรบัญญัติ
เอาละครับประมาทนักชกจากสปปลาวไม่ได้แล้วครับ

จังหวะก้มลงไปครับแม่
เพชรบัญญัตินั้นแกชิงจังหวะเสียบเลยครับ
ทรงมวยไม่ค่อยจะสวยเลยครับ
นักชกจากสปปลาวแต่นี่แหละครับเดินบูเดินชนแน่นอน
สปปลาวชุดนี้ต้องบอกว่าแข็งแรงแข็งแกร่ง
นะครับ
วัดเบียดเข้ามา หาดวลชวนแรกแล้ววางแข้งขวาแล้วเสียบด้วยเข่าซ้าย
จังหวะกดคอ ครับหวังนี่ครับเตะเจาะยางก่อนครับเกาะในตีแข็งแรงครับดูครับ
จะคีบคอ โอ้เอาไม่เอาไม่ออกครับเจ้าเพชรบัญญัติ
จะเบียดเข้าหาแล้วครับอนุวัฒน์ลูกมวยทรงมวยเหลี่ยมมวยนั้นไม่สวย
นะครับแต่วิธีการออกอาวุธของเขานี่ต้องบอกว่าไม่ธรรมดาเหมือนกัน ประกบใน
ดูครับตีเลยครับเพชรบัญญัติ ส่วนความเก๋ากระดูกประสบการณ์ของเพชรบัญ
นั้นเหนือกว่าแน่นอนครับแต่ดูครับความขยันอยู่ที่อนุวัฒน์ เอาละ
ครับนี่ครับโอ้โหกดแขนแม่จังหวะกดแขนของ
วัฒน์เป็นของทางด้านเพชรบัญญัติครับสวยงามจริงครับ
หนึ่งสองอนุวัฒน์เดินชนต่อกำปั้นขวาล็อกในตีเพชรขยับสวนคื
ครับ โอ้ นี่ครับจังหวะตัดทิ้งเลยครับ เอาละครับล้มลงมาแกลุกขึ้นเดินใส่
ต่อทันทีครับอนุวัฒน์นี่ครับอย่างที่ผมเรียนท่านผู้ชมครับ
หัวจิตหัวใจของแกนี่ สอบผ่านแล้วครับอนุวัฒน์ แข้งขวาเอาหลุดครับเสียบเลยครับพัก
โอ้โห เจอเข่าสกัดเอาไว้ครับ เราต้องบอกว่าการเดินเข้าทำ
นี่หลวมครับ พยายามจะเน้นที่หมัดแต่หลวมอีกแล้วครับ
วัฒน์ เพชรบัญญัตินั้นรอจังหวะรอสวน อาศัยกระดูกประสบการณ์โอ้ย

ขวา นี่ครับ วางในแข้งโต้คืนเลยครับเพชรพัทยาปักด้วยศอกขวาอีกทีครับ
พยายามจะเอาสภาพร่างกายของตัวเองเนี่ยเดินบี้เดินบทครับ
ช็อตอย่าหมดให้เห็นนะครับอนุวัฒน์นั้นประเภทเกินร้อยอยู่แล้ว
ครับ เอาละครับหมดยกที่หนึ่งพัก
กันก่อนครับ The Hero.

โอ้โหเอาละครับท่านผู้ชมครับหลุดหลวม

ปลาว นี่แหละครับความเก๋าของเพชรบ้าน
หยัดจิติยิมครับ
แทงดักเตะครับสวยงามครับนี่ครับ

มาครับยกที่สองครับ

การยืนระยะนั้นมั่นคงครับมา
แม้ว่าการ ออกอาวุธจะหลักหลวมไปหน่อยครับ
ทรงมวยลูกมวยนั้นเป็นรอง

ขวางหลุดเอ้าเจอดักด้วยหมัด

ช็อตสุดท้ายนี่แท็กเคิลครับล้มลงไปทั้งคู่เลยครับ
ตั้งต้นใหม่ครับแข้งขวาหลุดอีกแล้วครับ

ศอกขวาของอนุวัฒน์เมื่อกี้ครับ
บัญญัติครับ โอ้โหได้เลือดเลยครับ เห็นเลือดแล้วครับท่านผู้ชมครับ โอ้แต่ดูน่าจะไม่โอ้โห แม่บริเวณ หน้าผากครับท่านผู้ชมครับ มองพอมามองอีกทีนี่ค่อนข้างที่จะใหญ่เหมือนกันอ้าวแต่ยังได้อยู่ครับกรรมการ ให้ชกต่อครับให้โอกาสกับเพชรบัญญัติแล้วครับ โอ้ ย เอาละครับ
เกมที่ได้ใจของอนุวัฒน์แล้วครับ
ครับเดินเข้าเบียดเลือดยังไหลไม่หยุดเลยครับเพชรบัญญัติ
โอ้โหเลือดนี่ไหลอย่างต่อ เนื่องเลยครับ อือ หือ

ยังได้อยู่ครับ ใจแข็งจริงครับยังได้อยู่ครับแม่

โหศอกขวาครับร่วงเลยครับ โอ้โห

ยุติเลยครับ โอ้โห

นี่คือเสน่ห์ของมวยไทยเลยครับ
เสน่ห์ของศิลปะมวยไทยครับ

แตกด้วยครับทางด้านอนุวัฒน์

นี่ครับแพทย์สนามกำลังประคบอยู่โอ้โห

โอ้ดูครับเลือดครับทางด้าน

โดนก่อนนะครับเจอศอกของทางด้าน

แต่นี่ครับช็อตนี้ครับเข้าบริเวณดั้งจมูกครับ

ยังไม่ฟื้นตัวครับ เหลือเชื่อครับ

เราได้ปฐมพยาบาลครับ

นี่ครับปักด้วยศอกขวา

ลุยอย่างเต็มที่ครับทางด้านอนุวัฒน์

โดนศอกแตกก่อนนะครับทางด้านเพชรบัญญัติ

โอ้โหบวกด้วยศอกขวาครับ

จังหวะสวนด้วยศอกขวาของเพชรบัญญัติ

ซัดกันขนาดนี้เนี่ยต้องไปลุ้นกันว่ารางวัลโบนัสจะออกหรือเปล่าครับ
สนับสนุนโดยปุ๋ยโฟร์แมน ราคาเพื่อคนไทย คุณภาพเต็มแม็กซ์

เพชรบัญญัติจิตติยิม
คุณผู้ชมเดี๋ยวเราพักกันสักครู่เดี๋ยวเรามาลุยกันต่อ
เดี๋ยวอีก สาม คู่นะมันจะถึงคู่ชิงเข็มขัดนะครับพิกัดน้ำหนัก ห้าสิบห้า กิโลกรัม

นี่คือเข้าถึงเชามปี้เช้าเบ้ย

และตอนนี้มาถึงคู่ที่สามของรายการครับ

พิกัดน้ำหนัก ห้าสิบห้า กิโลกรัม
เพราะฉะนั้นห้ามเปลี่ยนช่องไปไหนเลย
นัทเดช ฟลุกบะหมี่เกี๊ยว
ยิม
นัทธเดทฟลุ๊คบอมีเกียว
แฟนต้าเล็ก วิทยวัฒน์มวยไทย
แฟนต้าเล็กวิศวัตมวยไทย
เราเดินทางมาถึงคู่ที่สามของรายการครับ

จะเจอกับนัทเดชฟกบะหมี่เกี้ยวจากบึงการ ห้าสิบแปด กิโลกรัม
ทางด้านแฟนต้าเล็กวิทยวัฒน์มวยไทยครับ
ต้องบอกว่ามีดีกีไปถึงแชมป์มวยรอบครับ
วันนี้เขาจะมาเจอกับนักชกรุ่นน้องครับอย่างนัทเดช

นายไกลวิทย์สุริยจันทร์ครับ
จากอำเภอบึงโขงหลงครับจังหวัดบึงกาฬ
วันนี้ต้องบอกว่าเจอกับงานหินเลยครับ
จอมเก่าอย่างแฟนต้าเล็กวิทยวัฒน์มวยไทยครับ
นายวุรพงศ์สมเพชรครับ
จากอำเภออูทองจังหวัดสุพรรณบุรีวัย ยี่สิบแปด ปี
ฟอร์มหลังชนะรวดทั้งสามไฟล์
และล่าสุดเอาชนะคะแนนหยกเพชรอสนิทพันธ์มาได้ครับ
จากค่ายมวยวิทยวัฒน์มวยไทย
เป็นแชมป์มวยรอบครับในรุ่นพิกัด ห้าสิบเจ็ดจุดห้า กิโลกรัม

เป็นการชิงแชมป์ครับในรุ่นพิกัด ห้าสิบห้า กิโลกรัม
แสนเพชรปุ๋ยโฟร์แมนกับเพชรยโสดาบรันสารคาม
ต้องบอกว่านี่แหละครับอาวุธครบเครื่องครับ

ส่วนทางด้านนัทเดชครับมาประเดิมที่นี่เป็นครั้งแรกครับ
เป็นดาวรุ่งจากหนุ่ยสี่มุมเมืองเลยครับน่าสนใจครับเด็กคนนี้
และชื่อเสียงในเวทีมวยเมืองกรุงนี่ต้องบอกว่า
ไม่ธรรมดาแล้วครับนัทเดช
แม้ว่าชื่อเสียงที่นี่นั้นแฟนต้าเล็กจะเป็นเจ้าถิ่นนะครับ และที่สำคัญครับ
เป็นนักชกที่ไหว้ครูสวยงามครับเจ้าแฟนต้าเล็ก
ปัจจุบันนอกจากจะต่อยมวยแล้วนะครับแฟนต้าเล็กยังเป็นครูสอนมวยไทยด้วยครับ
เป็นครูสอนมวยไทยในการออกกำลังกายครับ
ปัจจุบันต้องบอกว่านักมวยส่วนใหญ่ครับ
หลังจากเลิกลามวยกันไปหรือว่าในช่วงบั้นปลายชีวิต การค้าแข้งนะครับ
เขาบอกว่าก็หันไปเป็นครูมวยกันส่วนใหญ่ครับ
ไม่ว่าจะเป็นอินซีน้อยนะครับและอีกหลายๆคนครับ
และบางคนนี่ก็ขยับฐานะตัวเองเปิดยิมนะครับ
สร้างโรงเรียนสอนมวยไทยโด่งดังมาแล้วไม่ว่าจะเป็นครูดำยิม
หรือว่าเจริญทองมวยไทยล่าสุดนี้มิตรไทยสสกุลพันธ์นะครับ
ต้องบอกว่ามิตรไทยมวยไทยนี่กำลังมาแรงครับ
และยังมีอย่างเช่นธนาเพชรโท ศิษย์เจ้าพ่อครับ

นี่แหละครับเขาบอกว่ามวยไทยให้อะไรกับชีวิตของเราเยอะเลยครับ
บางคนบินไปเปิดยิมมวยอยู่ต่างประเทศครับไม่ว่าจะเป็นจอมภพเกียรติพลทิพย์ครับ

แล้วก็อเมริกาก็มีเยอะแยะครับ
ว่ากันต่อบนเวทีครับยกแรก
แฟนตาเล็กพยายามจะเบียดเข้าหาแล้วครับ
หลังจากที่ได้แชมป์นี่ต้องบอกว่าเรียกความมั่นใจให้กับตัวเองได้เยอะเลยครับ
ต้องระวังครับไม่ว่าจะเป็นลูกแทงหรือว่าศอกของแฟนต้าเล็กครับ

พยายามจะเล่นงานฐานล่างก่อนแล้วครับ
ยังพยายามที่จะสร้างจังหวะให้กับตัวเองครับ
เอาละครับซ้ายบ้างขวาบ้างครับแฟนตาเล็ก
โอ้ย เอาเลยครับแม่ โอ้โดนนับเลยครับ
สับต้นขาครับแล้วขึ้นบนครับ
โอ้โห โอ้เหลือเชื่อครับ
แม่ ขู่เข้าใส่เลยครับ

ซ้ายอีกทีไม่ไหวครับจบเกมไวครับ
โอ้เพียงแค่ครึ่งทางเท่านั้นครับ
โอ้ยเหลือเชื่อครับจบไวครับ
น่าแกซัดทั้งแข้งจริงครับแฟนต้าเล็ก
โอ้โหสับขวาก่อนครับ

โอ้แล้วระวังครับ
ทางด้านซ้ายนี่แกเล่นงานทางด้านขวาทันทีครับ
โอ้โหนี่ยังลุกไม่ขึ้นเลยครับ โอ้โหยังลุกไม่ขึ้นครับ
พอประมาทเลยครับไม่บังแบบนี้ก็โดนเลยครับ
ขายังสั่นอยู่เลยครับ
ดูครับศอกขวามาก่อนครับ
ปั้งเข้าไปครับเปรี้ยงอีกทีครับโอ้ย อ่า
อยากจะล้มในตั้งแต่โดนล่างเลยครับ

นี่ครับแล้วนี่ครับอีกข้างหนึ่งครับ
โอ้โหต้นขาขวาครับของทางด้านนัทเดช
จบเกมไววันนี้สบายหน่อยครับชนะแฟนต้าเล็กไปบนเวทีครับ
Whoa, that was a quick fight, ladies and gentlemen. And now, let's check out our hero prize. No Prize ปุ๋ยโฟร์แมน All right, ladies and
Winner by way of technical knockout, Red Corner แฟนตาเล็ก.

สงสัยของสปอร์ตแชนเดอร์เวิร์ด
This is the Hero Champions Challenge. หน้าหมุน.

สุดยอดกีฬาการต่อสู้ระดับโลก
และตอนนี้ครับเรามาถึงมวยคู่ที่สี่ของรายการ

คู่ชิงเข็มขัดพิกัดน้ำหนัก ห้าสิบห้า กิโลกรัม

เขามีรายการ๖๕ไฟล์กับ๕๕
ทุกท่านทุกท่านขอบคุณก่อน
เพชรโท ปอฉลาด
ทุกท่าน
ไทยวอเรียร์ต่อสู้จากบลูคอร์น่า

Thai Warrior fighting out the red corner representing อุบลราชธานี.

การ์ด๗๙ fight with 57 victories. Ladies and gentlemen, please welcome
เพชรสร้างบ้าน ศิษย์บอลสกล The hero, the hero, the champion, the hero, champion.
Ladies and gentlemen, introducing a Thai warrior fighting out the red corner, representing อุบลราชธานี.
สิทธิ์บอลสกล

แดนเพชรปุ๋ยโฟร์แมนกับเพชรยโสดาบรันสาคาม
ใครจะเป็นแชมป์ห้าสิบห้ากิโลกรัมครับ

จากสะแก้ว ห้าสิบแปด กิโลกรัมครับ
เอาละครับทางด้านนักชกในมุมน้ำเงิน

จากอำเภอเขาชะกันจังหวัดสาแก้ว
ล่าสุดชนะคะแนนเพชรมหาชนแก่นนรสิงห์มวยไทยครับ

นี่เป็นพี่ชายของเจ้าเพชรเอกครับ
ส่วนทางด้านนักชกในมุมแดงครับ
มีดีกรีเป็นถึงแชมป์มวยรอบเช่นกันครับ

นายปาริชาติศรีกระหวันครับ
เหลี่ยมขั้นเทพจากอำเภอเดชอุดมจังหวัดอุบลราชธานีวัย ยี่สิบสี่ ปี

เป็นแชมป์ในรุ่นพิกัด ห้าสิบเจ็ด กิโลกรัมครับสำหรับมวยรอบ
เพชรสร้างบ้านนั้นเป็นมวยจังหวะฝีมือมวย
ซึ่งไอดอลเขามาเมื่อวานนี้แหละครับ
เป็นหนึ่งในชุดทารกเงิน

ชุดนั้นนี่ต้องบอกว่ามีมวยเก่งๆเยอะครับ
ถือว่าเป็นแฝดอหังการครับ
ของวงการมวยไทยอีกหนึ่งคู่ครับ
แต่วันนี้นะครับมาเจอ กับเหลี่ยมขั้นเทพครับ
อย่างเจ้าเพชรสร้างบ้านสิทธิ์บอลสกล
ทางด้านเพชรสร้างบ้านก็ไหว้ครูจบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ
ดูลีลาการไหว้ครูของทางด้านเพชรโทก่อนครับ
ก่อนหน้านี้น้องชายของเขานั้นเพิ่งมาโชว์ฟอร์ม

วันนี้เพชรโทพอฉลาดว่าจะผ่านด่านอรหัน
อย่างเพชรสร้างบ้านได้หรือเปล่าครับ
ต้องบอกว่าถ้าผ่านไฟล์นี้ไปได้นะครับ เป็นต้องบอกว่าขึ้นห้างเลยครับ
รูปร่างสรีระนั้นเพชรโทได้ลอยกว่าในขณะที่เพชรสร้างบ้านนั้น ได้ส่วนหนาแล้วครับ
กรรมการชัยนาทหารวิเศษครับทำหน้าที่บนเวที
คนที่ขึ้นไปถอดมงคลให้กับเพชรโทวอฉลาดนั้นก็คือ
ท่านนายกจรัญขำสุขเลิศครับนายกองค์การบริหารส่วนตำบลเขาสาม
อำเภอเขาฉกรรจ์จังหวัดสระแก้วครับ
ก็บอกนี่เป็นผู้ที่ สนับสนุนครับทั้งเพชรเอกเพชรโทครับจากค่ายมวยสิทธิ์ปอฉลาดครับ
ส่วนมุมแดงนี่เป็นบ่อเพชรสิทธิ์บอลสกลครับขึ้นไปถอดมงคลให้
เอาละครับ คู่รองของรายการครับ ลุยกันเลยดีกว่าครับท่านผู้ชมครับ

ทางด้านเพชรโทในมุมน้ำเงินนะครับวางด้วยซ้ายหน้า ตบด้วยซ้ายโต้คืนทันที
ส่วนด้วยหมัดขวาแล้ววางแข้งซ้ายหน้าเกี่ยวได้แล้วคืนด้วยหมัด
เอาละครับเกมเริ่มเดือดตั้งแต่วินาทีแรกเลยครับ
ต้องบอกว่าตีหน้ายัดขู่รุ่นน้องเลยครับ
เป็นมวยที่จับจังหวะคู่ต่อสู้ได้ดีครับเพชรสร้างบ้าน
แล้วที่สำคัญลูกเตะก้านคอนี่ประมาทไม่ได้ครับคุณสุภชิน
จับจังหวะอยู่ครับทางด้านเพชรโท
แม่แล้วนี่ครับโอ้ศอกของธนาเพชรสร้างบ้านหุกซ้าย

โอ้โหเอาละครับจังหวะดึงแล้วสวนด้วยศอกของเพชรโทแล้วเสียบด้วยเขาซ้าย
โต้ได้หนักแรงเหมือนกันครับ
โอ้โหแล้วโดนคืนเหมือนกันครับซ้ายหน้าของทางด้านเพชรสร้างบ้าน
วงใน แต่วงในนี่แหละครับ
ของถนัดจริงของเพชรโทแต่ยังทำอะไรไม่ได้ครับ
สร้างบ้านนั้นมีหลักมีเหลี่ยมช่วยเลยครับ

โยกพยายามจะสร้างจังหวะให้กับตัวเองเลยครับเพชรสร้างบ้าน

พยายามจะเบียดต่อครับธนาเพชรสร้างบ้าน
ชวนทะเลาะเลยครับเอาละครับซ้ายหน้า
วางด้วยซ้ายหน้าโต้คืนเหมือนกันครับเพชรสร้างบ้าน
วงในขวางแล้วแทง โอ้โหเอาละครับจับจังหวะ
ลูกจังหวะดึงแล้วเสียบด้วยเข่า

เพชรสร้างบ้านต้องสร้างจังหวะให้กับตัวเอง
วันนี้ขนกองเชียร์มาหลายสิบชีวิตครับ
ต่อยขวาแม่จังหวะเกี่ยวของเพชรสร้างบ้านครับ นี่ครับ
วันนี้เปิดเกมเลยครับเพชรสร้างบ้าน
ใครว่ามวยฝีมือจะตั้งรับจับทางครับเพชรสร้างบ้านนั้น
พิสูจน์ให้แฟนมวยเห็นแล้วครับว่า เราเป็นมวยฝีมือแต่เดินหน้าได้ครับ
บูก็ได้บุญก็ได้ครับเอาศอกต่อศอก

โอ้โหจังหวะดึงแล้วคืน อยู่ที่สายตาแล้วครับใคร
จะดีกว่ากันจังหวะใครดีกว่ากันครับ
หลุดหลวมไม่ได้ครับหลุดหลวมนี่โดนลงโทษด้วยหมัดขวาของเพชรโทเหมือนกัน
ต้องบอกว่าสปีดการออกอาวุธครับ
ลูกล่อลูกชนกันดีจริงครับถีบด้วยซ้าย
ขยับเข้ามาพยายามจะตบด้วยหมัดฮุกแล้วทิ้งด้วยหมัดขวา
เล่นงานบริเวณลำตัวของเพชรโทก่อนแล้วครับเพชรสร้างบ้าน
นี่ครับพยายามจะเร่งสปีดของตัวเองครับโดนซ้ายหน้าอีกแล้วครับ

เมื่อสักครู่นี้เป็นโทโมมิเตอร์วัดความมันครับ

ต้องบอกว่ายกแรกครับเริ่มมันเริ่มสนุกแล้วครับ
จังหวะดึงแล้วคืนดึงแล้วออกสายตาโชว์สายตาเลยครับธนาเพชรโท ซึ่งเพชรสร้างบ้าน
ครับวันนี้มาเปิดเกมชวนทะเลาะตั้งแต่ยกแรกครับ
หวังที่จะขู่รุ่นน้องแต่รุ่นน้องไม่กลัว
จังหวะเกี่ยวแล้วคืนด้วยแข้งซ้ายของเพชรสร้างบ้าน
แต่ดูครับมีโต้มีเถียงตลอดเหมือนกันครับเพชรโท
แล้วเน้นที่เตะขวาต่อยขวาครับ
แลกกันสนุกจริงครับคู่นี้

แล้วนี่ครับจังหวะดึงสายตายังดีครับจังหวะยังดี
ว่ากันต่อยกที่สองเลยครับต้องบอกว่าคู่ขี้สูสีเหลือเกินครับ
นี่ครับลักไก่ต่อยเลยครับด้วยขวา
ซ้ายของธนาเพชรโทเจอขวาสวนครับ
ซ้ายของธนาเพชรสร้างบ้านครับเจอขวาของเพชรโท อืม
พยายามจะเล่นงานฐานล่างสลับลำตัวโอ้ยแล้วเจอฮุกซ้าย

พยายามจะถีบครับนี่ครับ
อาศัยความรวดเร็วจริงครับวางด้วยแข้งขวา
มาครับมีศอกครับวงใน ลายตีซ้าย

โอ้คนละดอกคนละทีเลยครับ
เป็นเกมที่บีบหัวใจเหลือเกิน
หลุดหลวมไม่ได้ครับเพชรตะวันแกโต้ตลอดเหมือนกัน

นี่ครับล้วงซ้ายอัดลำตัวเข้าไปครับ

ตั้งแต่ยกแรกจนถึงตอนนี้ครับท่านผู้ชม

เตะขวาต่อยขวามาเพชรสร้างบ้านเอาคืนอีกแล้วครับ

พยายามจะคืนหาแล้วครับจังหวะปักศอกสวน

เสียวด้วยกันทั้งคู่เลยครับ เอาละครับเริ่มจะเข้าเกมของตัวเองแล้วครับเพชรสร้างบ้าน พยายามจะเบียด
เข้ามาเพชรโทถีบไว้ รอจังหวะสองคอยสวนครับขยับมาจังหวะเกี่ยว
ต่อแล้วครับเพชรสร้างบ้าน เจอซ้ายหน้าครับวางซ้ายอีกทีวนออกมาครับ พยายามจะไม่อยู่กับที่ครับ

ที่นี่นั้นหนีไม่ได้เลยครับ
ขยับเข้ามาพยายามจะ เตะขวาแล้วฟันศอก
เพชรสร้างบ้านล็อกในแล้วเด้งด้วยเขาซ้ายทันที
คล้องในตีนี่แหละครับเป็นลูกทีเด็ดนะครับ
ซ้ายอัดเข้ามาซ้ายย้ำเข้าไป
เพชรสร้างบ้านเอาคืนเอาเจอกำปั้นบวกด้วยศอกขวา

แต่ลูกท่าทรหดต้องบอกว่ายอดเยี่ยมด้วยกันทั้งคู่เลยครับ
เบียดเข้ามาพยายามจะเล่นงานบริเวณลำตัวเจอศอกสวน
ล็อกในกระชากมา
โอ้ยดูครับ จังหวะล็อกล่างแกก็ตีได้ครับเพชรสร้างบ้าน ยังเป็นฝ่าย
เดินเข้าหาแล้วเพชรสร้างบ้านเจอแข้งขวาดึงจังหวะดึงแล้วคืนด้วยหมัดขวา
นี่ครับจังหวะเดิน โอ้โหเจอบวกครับมาครับลุกขึ้นมาเร็วครับ
ไม่นับครับ กรรมการยังให้โอกาส
โยกเข้ามาวางแข้งขวาแล้วพยายามต่อยขวาเพชรสร้างบ้านทุบด้วยหมัดขวาทันที
แล้วตีครับ เบียดตลอดจริงๆครับเพชรสร้างบ้านโยนเข่าลอยยังเข้ามาหมดยกที่สองครับ

เอาละครับท่านผู้ชมครับนี่แหละครับคือความมันครับคู่รองของรายการ ใส่กันสุดสะเดาเลยครับ
ทั้งจังหวะฝีมือของเพชรโทครับวันนี้ มาเน้นที่การสาดแข้งต่อยหมัด
แต่ว่าช็อตที่ผ่านมาในช่วง สาม นาทีในยกที่ สอง ครับ มีช็อตหนึ่งครับที่ส่งร่างทางด้าน
เพชรโทร่วงไปกองกับพื้นแต่ทว่าลุกขึ้นมาไวครับกรรมการเลยให้โอกาสไม่นับครับ ดูครับ
จังหวะบวกด้วยศอก ซ้ายครับไล่ต้อนลุยอย่างเดียวเลยครับเพชรสร้างบ้านนี่ครับเตะ โอ้ย
ซ้ายทิ้งด้วยกำปั้นขวาบวกด้วยศอก
คุณมาผมคืนครับดูครับโดนก่อนนะครับ
ดึงได้คืนด้วยศอกขวาแม่ถากไปเหมือนกันครับ
ได้เสียวด้วยกันทั้งคู่เลยครับว่ากันต่อสามนาทีที่เหลือครับ
ต่างฝ่ายต่าง สายตาดีครับซ้ายหน้าเกี่ยวได้กวาดไม่ลงครับ
นี่ครับพยายามจะตั้งกำแพงคาแต่เพชรสร้างบ้านแกบินตีเอาคืนเลยครับ

เพชรโทโอ้ยเสยอัปคัตเต็มเต็ม
กระโดงคางครับแต่แกไม่มีอาการเลยครับ

เด้งด้วยเขาซ้ายเลยครับเพชรสร้างบ้าน
ลูกตีทั้งข้างหน้าทั้งข้างหลังของทางด้านเพชรตั้งบ้าน

เบียดต่อเลยครับไม่มีคำว่าถอยครับวันนี้
ขยับมาวางซ้ายพยายามจะสวนด้วยศอกครับเพชรโท
เพชรสร้างบ้านล็อกในขวางหน้าไว้

เพชรพนมพยายามจะฟันด้วยศอกซ้ายวางด้วยแข้งซ้ายเกี่ยวแล้วจิ้มลำตัว

ขวางหน้าไม่ให้ตีครับ
เพชรสร้างบ้านพยายามจะโยกเข้าหา ขยับเข้ามา
วางซ้ายจังหวะดึงแล้วพยายามจะเสียบด้วยเข่า
แต่เพชรสร้างบ้านนั้นไม่หลวมว่าโอ้ยนี่แหละครับ
มานี่ครับถ้าซ้อมมาไม่ดีนี่แกหล่นไปนานแล้วเลยครับ
เพชรสร้างบ้านแกมีลูกเตะก้านคอที่ทีเด็ดทีขาดครับ
และนี่ครับได้ใจเลยครับฮุกซ้ายจิ้มลำตัว

จังหวะเบียดเข้ามาเจอศอกขวาของเพชรโทโอ้ย

แข้งขามันเริ่มอ่อนแรงครับ
เพชรสร้างบ้านยังคงเบียดเข้ามา
โตโตโยกหาจังหวะเจอซ้ายของเพชรสร้างบ้าน
ขยับเข้ามาปักด้วยศอกพยายามจะเสริมด้วยหมัดเหมือนกันครับเพชรสร้างบ้าน

ถีบด้วยซ้ายวางด้วยแข้ง
เกี่ยวเอาคืนอีกแล้วครับ
ไม่ยอมเสียเปรียบแม้แต่ช็อตเดียวเลยครับเพชรสร้างบ้าน

แข้งขวาเกี่ยวมาอีกครั้ง หวดเลย
จังหวะเอาคืนของแกนี่พยายามจะเน้นเลยครับเพชรสร้างบ้าน

พยักหน้าเรียกรุ่นพี่เข้ามาครับ
หมัดหนึ่งสองไม่ถึงครับวืดวาดไปหน่อย
เอาเลยครับวิ่งเข้ามาเจอแข้งเกี่ยวแล้วคืนด้วยหมัด
จังหวะ จังหวะป้องกันตัวของเพชรโทยังไม่หลุดไม่หลวมครับ
และก็ครบเรียบร้อยครับสามยกครับกับคู่รองของรายการ
เพชรสร้างบ้านสิทธิ์บอลสกลครับจากอุบลราชธานี
กับธนาเพชรโทปอฉลาดครับจากจังหวัดสระแก้ว
รุ่นน้องกับรุ่นพี่ครับเดินผ่านกันหอมแก้มกันเล็กน้อยครับ

ดูครับจังหวะเตะซ้ายแล้วเจอแข้งขวาสวนครับ
แต่แกเอาคืนตลอดครับเพชรสร้างบ้านนี่ครับ
จังหวะเสยอัปคัดหน้าสะบัดแต่ไม่มีอาการ
น่าจะมีช็อตให้เห็นในจังหวะเตะก้านคอนะครับ
นี่ครับโอ้โหตาลอยกลางอากาศแต่เด้งตัวขึ้นมาครับ
โอ้โหปฏิกิริยาแกดีครับดูครับโดนก็จริงครับเต็มนะครับ
แต่ยังเด้งตัวขึ้นมาเพื่อที่จะสู้ต่อ
โอ้ต้องยอมรับวันนี้ซ้อมมาดีครับ เจ้าเพชรโท
และนี่ครับกระโดดโยนแข้งอัดเข้าไปเลยครับ
เปี้ยงเข้าไปครับเป็นช็อตที่สวยงามครับโอ้โห ตาลอยเลยครับ
เอาละครับคู่รองของรายการสนุกดุเดือดจริงๆครับไปกันบนเวทีที่พิธีกรครับ
คุณผู้ชมครับก่อนจะไปฟังคำตัดสินจากคณะกรรมการ
เราไปลุ้นรางวัลพิเศษกันก่อนด้วย Hero Prize
Hero for blue and red corner ปุ๋ยโฟร์แมน.
รางวัลฮีโร่ทั้งคู่คนละห้าพันบาท
เจ้าเจ้าท่านผู้ชมครับจาก๓ราวน์ของการการ
ไปกันที่จัดสกอร์คาร์ด
Red Corner เพชรสร้างบ้าน ศิษย์บอนสกล
คุณผู้ชมครับคู่หน้าเรามาถึงคู่เอกประจำรายการเราแล้ว
นั่นคือคู่ชิงเข็มขัดแชมเปี้ยนประจำรายการ
เรามียอดนักชกจากยะโสธรปะทะนักชกตัวแทนจากบุรีรัมย์
เพราะฉะนั้นนะครับอย่าเปลี่ยนช่องไปไหนเลย Alright, ladies.
กิโลกรัม แชมเปียนส์ชาเลนจ์
และตอนนี้มาถึงคู่เอกคู่สำคัญประจำรายการของเราแล้วครับ
นั่นคือคู่ชิงเข็มขัดแชมเปียนประจำรายการ
แฟนมวยทั่วประเทศครับ และพี่น้องชาวยะโสธรและพี่น้องชาวบุรีรัมย์
เพราะวันนี้ตัวแทนนักชกจากจังหวัดของท่านนะครับ
มาปะทะกันเพื่อชิงเข็มขัด เพราะฉะนั้นส่งแรงใจกันให้เต็มที่
แสนเพชรปุ๋ยโฟร์แมน

เพชรยะโสดาบรันสารคามครับ

ครับจากอำเภอเมืองจังหวัดยะโสธรวัย ยี่สิบสอง ปี

ไฟที่ฝากผลงานในการเจอกับดาบปลายปืนเพชรปตอ.

นะครับซึ่งวันนั้นเพชรยโสเฉือนเอาชนะคะแนนไปอย่างสุดมัน
จากค่ายมวยดาบรันสารคามครับ
มาที่ทางด้าน มุมแดงครับ
มาจากเมืองมวยเลยครับจังหวัดบุรีรัมย์ครับ

แสนเพชรปุ๋ยโฟร์แมนวัย ยี่สิบสี่ ปี

พี่ครับ สี่ไฟหลังสุดครับชนะรวดครับ
จากค่ายแสนสุขยิม เคยเป็นแชมป์มวยรอบครับ
ในรุ่นพิกัด ห้าสิบหก กิโลกรัมมาแล้วนะครับ
เอาละครับไหว้ครูเสร็จกันไปเป็นเรียบร้อยแล้วครับ
กับคู่ชิงแชมป์ครับในรุ่นพิกัด ห้าสิบห้า กิโลกรัม
หมั้นนะคะต้องให้อุณหภาพแล้วนะครับ

นเพชรนั้นประเภทฝีมือจัดจ้านนะครับ

ทางด้านเพชรยโสนี่เป็นลูกศิษย์ ของทางด้านดาบรันสารคามครับร้อยตำรวจโทนิรันดร์ยศพลครับ ส่วนทางด้านแสนเพชรครับมีคุณมิตรใหม่
รุ่งนครครับเทรนเนอร์ของค่ายแสนสุขยิมที่ไปถอดมงคลให้กับแสนเพชร

เป็นคู่มวยที่แฟนมวยหลายๆคนครับ
เรียกร้องอยากจะชมครับวันนี้ได้ชม
แถมมีเข็มขัดแชมป์นี่แหละเป็นเดิมพัน

คนหนึ่งครับมุมน้ำเงินนี่เป็นมวยเข่าอาชีพ
ส่วนมุมแดงครับฝีมือจัดจ้านเลยทีเดียวครับ
เฉพาะลูกบาทาลูกพักครับ
แต่ฝ่ายน้ำเงิน
ประเภทสีทนได้เลยครับ

ให้เห็นนะครับเพชรยโสนั้นประเภท
ลุยถึงดีกา

ตามความคิดของผมที่ผมบรรยายมวย

คนที่รูปร่างเล็ก
แล้วก็ฉลาดในการออกอาวุธเนี่ย
นอกจากแสนชัยพีเกแสนชัยมวยไทยยิมแล้วผม

อย่างเพชรยโสครับเอาเลยครับทุบทุบลำตัวไปก่อนครับแสนเพชร
มาหมัดขวาลักไก่ต่อยเข้าไปครับ
เพชรยโสพยายามจะเบียดมาแล้วเสียบด้วยเขาขวา
หมัดหนึ่งสองของธนาแสนเพชรครับ
ไปกับเพชรยโสนี่ต้องบอกว่าต้องซ้อมมา เกินร้อยเปอร์เซ็นต์เลยครับ
เพชรยะโสนั้นประเภทสีทนได้
โดนคู่ต่อสู้นี่ไม่เป็นไรพยักหน้าแล้วเดินต่อครับ
แสนเพชรก็ไม่มีหนีแล้วครับเพชรยโสถีบด้วยขวาแสนเพชรสลับแล้วฟันด้วยศอกซ้าย
คือลูกเก่งเลยครับยกเข่าหลอกครับแล้วฟันด้วยศอกตาม
ซ้ายหน้าของเพชรน้ำโขงเกี่ยวแล้วคืนครับไม่ได้ครับเอาละครับศอกซ้าย

มีลูกถีบไว้ระหว่างแข้งซ้ายเอาแล้วครับเติมด้วยหมัดระวังแข้งขวาเติมครับ
แล้วตบด้วยหมัดเสยด้วยอัปคัด

แสนเพชรขวางหน้า

โอ้โหเจอหมัดเจอศอกนี่ไม่เป็นไรครับ
แต่เจอถีบนี่ออกอาการให้เห็นครับ เอาเลยครับดู

ยังลุยต่อศอกซ้ายของแสนเพชรดักเอาไว้

ยกขวาหลอกแล้วฟันด้วยศอกซ้ายของแสนเพชร

ครับนี่ครับเวลายืนห่างๆเจอถีบครับ เอาละครับหมัดของธนาแสนเพชรเสยด้วยอัปเปอร์คัต
โอ้เมาครับแต่เมานี่ยิ่งเดินครับ
ประเภทยิ่งโดนยิ่งเดินเลยครับ

เบียดเข้ามาแสนเพชรกระแทกหมัดแยบไว้หมดยกที่หนึ่งครับ
เป็นเกมการชกของคู่เอกนำรายการ
ชิงแชมป์ที่ว่างพิกัด ห้าสิบห้า กิโลกรัม

เรามีช็อตเด็ดให้เห็นแล้วครับ
อ่า นี่ครับต้นๆครับ
เดินเข้าใส่ทั้งหมัดแล้วการถีบครับ
แพนเพชรยกขวาหลอกและนี่ครับโอ้โห แม่การทรงตัว
เพชรยะโสถีบเต็มแต่ว่าเมา
นะครับตบเข้าไปครับเต็มฝ่าเท้าครับเซเล็กๆครับ แต่ไม่ล้มอุ้ยนี่ครับเป็น
ช็อตที่สวยงามครับมาเลยครับ โอ้โหลูกทีเด็ดของแสนเพชรเลยแหละครับลูกทีบ เพชรยโสพยายามจะเบียดเข้าหา ไม่มีอะไรจะ
เสียแล้วครับพยายามจะเร่งเครื่องครับ ตามสไตล์ของเขาแหละครับ

โส เอาครับแสนเพชรดักด้วยศอกซ้ายฝัดและถีบซ้าย อาศัยความฉลาดครับไอคิวมวยล็อกล่างตี ตีด้วยซ้ายครับเพชรยโส ชนอีกแล้วครับ ขยับเข้ามาปักด้วยศอก
ซ้ายและถีบขวา โอ้โหแกตื้อจริงๆครับเพชรยโสล็อกในได้ พยายามจะเน้นที่เข่า โอ้โหแล้วพยายามจะเสย
อัปเปอร์คัตแล้วครับทางฝั่งของแสนเพชร สกัดการบุกของเพชรยโสครับ นี่ครับเคาะซ้าย ฟันด้วยศอกซ้ายวงในตั้งแทงเลยครับคาไว้ผลักมาเพชรยโสแทงขวา
ตื้อจริงๆครับเพชรยโส มาครับเริ่มตีได้แล้วครับเพชรยโส ตีด้วยขวาครับ โอ้โหนี่แหละครับเส้นทางสู่แชมป์
ไม่ได้โรยไว้ด้วยกลีบกุหลาบครับเพชรยโสเบียดเข้ามาเจอถีบวางแข้งซ้ายสวนเลยครับ
เพชรยโสล็อกในตีพยายามจะสวนด้วยเขาขวาเหมือนกันครับแสนเพชร
จังหวะล็อกได้ต้องขวางหน้าเลยครับแสนเพชร เขี่ยเล็กน้อยให้เสียจังหวะนี้ครับแล้วมีหมัดครับเอ้าเพชรยโสบวกด้วยหมัดเสียบด้วยเข่าโต้คืน วงในตั้งกำแพงคาเพชรยโสตีไปเลยครับไม่สนใจ ตีด้วยขวาครับ มาครับ โอ้เริ่มทำตามเกมของตัวเองได้แล้วครับเพชรยโสแข้งขวาของทางด้านแสนเพชร แสนเพชร
ยายามจะสกัดด้วยแข้งเพชรยโสเบียดถึงตัว ล็อกในและเสียบด้วยซ้าย โอ้โหลูกตื้อครับ โยกเข้ามาพยายามจะปักศอกสู้ครับล็อกในล็อกล่างแล้วหมุนเหลี่ยมตี นี่ครับพยายามจะล็อกล่างครับ ลูกเก่งเลยครับล็อกล่างครับแน่นครับ ขยับเข้ามาปักด้วยศอกซ้ายเลยครับ
โอ้โหแล้วล็อกในพยายามจะกดแขนคู่ต่อสู้เลยครับ
เพชรยโสลากมาแต่ แสนเพชรแกตีทั้งที่โดนลากนะครับ
ยอมหัวจิตหัวใจเจ้าเพชรยโสจริงๆครับ
ทิ้งด้วยขวาครับ ขามไว้วางด้วยแข้งตรงเอาแล้วหมัดชุดเสียบใน
แสนเพชรโต้คืนล็อกตี เสียบอีกที
แลกกันมันจริงครับ
มาโอ้เจอลูกถีบอีกแล้วบาทาลูกพัก
ขวางไว้ระหว่างแข้งซ้าย แล้วตั้งกำแพงคาไว้เลยครับแสนเพชร
เสียบด้วยซ้ายล็อกล่างเพชรยโสแทงแล้วคาครับ
โอ้โหดูช็อตนี้ครับโอ้ล็อกแน่นแล้วแทงครับ
เพชรยโสเบียดเข้ามาแสนเพชรโอ้พยายามจะเน้นที่แข้งขวา
แสนเพชรเสียบด้วยเขาขวา จังหวะล็อกในหมุนตี
ครับนี่ครับตีตี
โอ้โหแล้วช็อตแทงดอกนี้ครับ
หมดยกที่สองครับพักกันก่อนครับ

คุณโมครับโอ้มีตะโกนแซวฝั่งตรงข้ามครับ
ต้องบอกว่าเป็นหัวหน้าค่ายที่อัธยาศัยดีครับ

โอ้ต้องบอกว่ายกที่ผ่านมาเร่งเครื่องทำได้ดีเลยครับ
จังหวะดักด้วยศอกซ้ายครับ
ทนจริงครับเจอศอกเข้าไปเยอะครับ
มีแค่เมายกแรกด้วยลูกถีบเลยครับ
เพชรก็เน้นที่กำปั้นครับ
แสนเพชรก็ไม่ได้หนีเยอะนะครับ
ดักจังหวะโต้เนื้อเนื้อเน้นเหมือนกัน

ต้องบอกว่าสมศักดิ์ศรีแชมป์จริงครับ
คู่นี้สมศักดิ์ศรีครับแล้วนี่ครับจังหวะบาทาลูกพักอะไรครับ
นาทีสุดท้ายครับแต่ถ้าเสมอกันในช่วงเวลาสามยกครับ
วางด้วยแข้งซ้ายเกี่ยวคืน
เพชรโอ้โหเพชรยโสแทงขวาเอ้าแต่เพชรเด้งตี
ขวางหน้าตีขวาตีซ้ายตีซ้าย

มาอีกแล้วครับล็อกในแสนเพชรลัดล่าง
โอ้ขึ้นคอไม่ได้นี่ก็ยุ่งเหมือนกันครับ
เดินเข้ามาแสนเพชรเสียบซ้ายเลยโอ้โห
เอาละครับขยับมาวางซ้าย จังหวะล็อกใน
นี่ครับตั้งไว้ค้ำแทงซ้าย
เสียบขวาโต้คืน ลงหลังเด้งแม่ไม่ชัดเจนครับ
ยับเข้ามาสลับเสียบ แสนเพชร โอ้พยายามจะกันแขนของเพชรยโสไว้ครับ
ลูกล่อลูกชนเยอะก็จริงครับแต่เจ้าเพชรยโสไม่สนใจครับ
ร่างกายแกดีครับซ้ายหน้าเอาเกี่ยวได้แสนเพชรเกาะในเสียบด้วยซ้ายครับเพชรยโส
ล็อกล่างตี โอ้แยกออกมาครับ
พยายามจะเคลียร์ล่างเพชรยะโสวางขวาจังหวะล็อกใน
ขวางหน้าแล้วเสียบด้วยเขาซ้ายเลยครับ

โอ้โหมันจริงครับ

เน้นที่แข้งขวาแล้วตั้งกำแพงคาไว้

แสนเพชรล็อกในเพชรยโสตี
โอ้เอาละครับเริ่มตีได้แล้วครับเพชรยโส

ล็อกตีด้วยซ้ายครับ

จังหวะล็อกล่างตี
นี่ครับพยายามจะอุ้มตีครับ

เอาเสียบซ้ายเสียบขวาพยายามจะเน้นที่หมัด

มาแล้วครับศอกซ้ายของแสนเพชร
โอ้โหเล่นงานเอาเพชรยะโสหน้าสะบัดไปเหมือนกันครับ
โอ้ยยังไม่จบครับนี่ครับ
โอ้โหต้องกันเชียงหนีออกมาเลยครับ

โอ้โห คุณ ทีผมทีครับโอ้ มัน
มันจริงครับเดือดจริงครับ

เป็นฝ่ายเบียดเข้าหาครับแสนเพชร
แล้วเสียบด้วยเขาซ้ายเสียบด้วยเขาซ้ายเสียบ
เขาซ้ายโอ้สามดอกติดติดเลยครับ

คู่เอกนำรายการคู่ชิงแชมป์ว่างครับ
ในรุ่นพิกัด ห้าสิบห้า กิโลกรัม
โอ้โหระหว่างบุรีรำกับยะโสธรครับ

ต้องบอกว่าสมศักดิ์ศรีจริงๆครับ โอ้โหสุดยอดครับ ใครดีใครอยู่จริงครับคู่นี้ โอ้โห เอาครับดูภาพช้ากันก่อนครับ แม่ทำท่าว่าจะปิดฉากเพราะว่าธนาเพชรยโสมีชุดเร่งชุดใหญ่ชุดหนึ่งครับแต่ปลายยก
ก็มาโดนทางด้านแสนเพชรเอาคืนครับ

ขวาจิ้มเข้าไปครับพยายามจะเติมแสนเพชรขวางหน้าวางด้วยแข้งครับ โอ้แล้วคาไว้ครับเพชรยโสพยายามจะผลักแล้วนี่ครับเจอถีบครับ โอ้การแก้สถานการณ์นี่ต้องบอกว่ายอดเยี่ยมจริงๆครับแสนเพชร
แล้วนี่ครับจังหวะเสียบของเพชรยะโส
แสนเพชรล็อกในเด้งด้วยเข้าซ้ายเลยครับ

แชมป์จะเป็นใครไปที่คุณเบียร์บนเวทีครับ
คุณผู้ชมครับก่อนที่เราจะทราบว่าใครจะได้เป็นแชมเปี้ยนคนใหม่
ในพิกัดน้ำหนัก ห้าสิบห้า กิโลกรัม
จะยะโสธรหรือบุรีลำ
ตอนนี้เราไปลุ้นรางวัลพิเศษกันก่อนเลยครับ

หนึ่งร้อยสิบ องศา ได้รางวัล Hero Prize ห้าพัน บาท

เพื่อรักษา
สำหรับแชมป์
บลูกาเนอร์
เพชรยโส ดาบ
สารคา

ขอเรียนเชิญตัวแทนบริษัทเอเชีย
ไฟติ้งจำกัดคุณเหมือนคิด

คุณเหมือนคิดจะขึ้นมาพร้อมกับเข็มขัด
พิกัดหนัก ห้าสิบห้า กิโลกรัม
นี่แหละครับวินาทีสำคัญและ

เพชรยโส ดาบรันสาร

คุณผู้ชมครับมาลุยกันต่อกับช่วงสุดท้ายกับการรายการ The

พร้อมผู้บรรยายให้ชมหลังรายการนะครับ

และตอนนี้ครับเราได้เพชรยะโสดาบรันสารคาม
ตัวแทนนักชกจากจังหวัดยะโสธรเป็นแชมเปี้ยนในพิกัดน้ำหนัก ห้าสิบห้า กิโลกรัมคนใหม่ครับ
เราจะมีผู้ท้าชิงเป็นสุดยอดนักชกมวยไทยจากทั่วประเทศครับ
พิกัดน้ำหนักเดียวกันนั่นก็คือ ห้าสิบห้า กิโลกรัม
จะมาขอท้าชิงเข็มขัดเพราะฉะนั้นแชมเปี้ยนต้องคอยป้องกันตำแหน่งไว้ให้ดีๆ
ทางช่องไทยรัฐทีวีครับเป็นประจำทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์บ่ายสี่โมงถึงหกโมงเย็นครับ
ถ้ามีสิ่งที่ใช่อะไรก็เป็นไปได้เอาละครับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนแต่หลังจากนี้

มาดูผลงานในวันนี้กันก่อนครับนี่คือคู่ที่
ครับกิ่งไผ่ลูกเจ้าพ่อบ่อทองกับทองพันยี่สิบหก โอ้คู่นี้เป็นคู่แรกเปิดหัวแล้วครับแต่แลกกัน
เป็นประเภททองไม่รู้ร้อนครับเดินชนอย่างเดียวไม่สนใจอะไรทั้งสิ้นครับนี่ครับถึงแม้ว่าทางด้านกิ่งไผ่

แต่ก็เกาะในไล่ตีเอาคืนได้น้ำได้เนื้อ
เกาะได้เด้งตีแบบนี้ครับหนักแรงครับ
ถีบสกัดเอาไว้ล็อกล่าง
เทครับจังหวะเทดอกนี้ครับเป็นทางด้านกิ่งไผ่ครับ

ต้นนี้ต้องบอกว่าหลวมครับทางด้านนี่ครับ

พยายามที่จะใช้เหลี่ยมแล้วอาศัยออกอาวุธแหละครับ
แต่ อนุวัฒน์นั้นไม่มีท้อครับ นี่ครับก้มขย่มตีครับ วางด้วยแข้งหลุดเจอหมัดของทางด้านเพชรบัญญัติ ขยับ
มาวางด้วยแข้งโต้คืนทันทีครับทางด้าน เจ้า อนุวัฒน์ครับ
ไม่มีท้อแล้วครับนี่ครับจังหวะปักศอกขวาของอนุวัฒน์ก็เปิดแผลแตกบริเวณศีรษะของ เพชรบัญญัติ
แต่หลังจากนั้นดูครับเพชรบัญญัติสวนด้วยศอกขวาเลยครับ
เต็มเต็มครับนี่ครับศอกขวาแตกเหมือนกันครับบริเวณดั้งจมูกครับ
ทำเอาทางด้านเพชรบัญญัตินี่พลิกชนะน็อกในยกที่สองครับและนี่ครับคู่ที่สามของรายการ
ต้องบอกว่าจบไวครับต้นขาขวากับซ้ายมีปัญหาครับทางด้านณัฐเดชครับ โดนแฟนต้าเล็กย้ำเข้าไปแล้ว
นี่ครับจังหวะเตะก้านคอ รับก่อนแล้วพยายามจะผ่อนทีหลังแต่เจอก่อนแล้วครับ
แฟนตาเล็กแกไม่ปล่อยวินาทีทองให้ผ่านครับ เจ็บหลอกจะเตะขวาแต่เตะซ้ายครับ
เล่นงานขาบริเวณขาขวานะครับเหนือหัวเข่า
ก็จบเกมไวครับแฟนต้าเล็กวิทยวัฒน์มวยไทยเอาชนะน็อกไปได้เพียงยกแรก
ไล่เข้าใส่นักชกจากทางด้านสะแก้วครับอย่างเพชรโทปอฉลาดครับ
ดูครับแข้งซ้ายครับนำเข้ามาเดินหน้าลุยต้นๆต้องบอกว่าจัดจ้านครับ
สายตาก็ดีครับเจ้าเพชรโทนักชกรุ่นน้อง
จังหวะดึงแล้วคืนด้วยหมัดขวาและศอกขวาดูครับแต่เพชรสร้างบ้านนั้นเอาคืนเนื้อเนื้อเหมือนกันครับ
พยายามจะแลกเลยครับดูครับทีต่อทีครับ แต่เมื่อเบียดเสียดปะทะกันไปปะทะกันมาแล้วครับ
เป็นทางด้านเพชรสร้างบ้านนี่แหละครับที่ได้ความแข็งแรงและลูกเดินครับ
บดจนทางด้านเจ้าเพชรโทเนี่ยเหี่ยวไปในท้ายๆนะครับ
แล้วก็ยังมีช็อตเด็ดนะครับเตะก้านคอส่งร่างของเพชรโทล่วง
แต่แม้ว่ากรรมการไม่นับแต่ก็เสียไป เสียแต้มเสียคะแนนแหละครับดูครับ
เป็นช็อตดูครับศอกขวาครับ พยายามจะเข้าในฮุกซ้ายหลุดบวกสู้เลยครับ
จังหวะนี้โดนก็จริงครับเปรี้ยงเข้าไปครับแต่ลุกขึ้นมาเร็วครับเพชรโท
กรรมการให้โอกาสครับนี่ครับพยายามจะเดินต่อเนื่องครับบี้เข้าไปเรื่อยๆครับ
เตะขวาต่อยขวาครับเสยด้วยอัปเปอร์คัต นี่ครับอัปเปอร์คัตขวา อยากจะเตะซ้ายครับ
วันนี้ต้องบอกว่าอาวุธนำของทางด้านเพชรสร้างบ้านค่อนข้างดีครับ
สวยครับ บาทาลูกพักตบเข้าไปครับเมาเลยครับ โอ้เป๋ครับ
หลังจากนั้นนี่แสนเพชรพยายามจะเก็บให้ได้ครับโอ้
แต่ละครั้งช่วยชีวิตไว้ก่อนครับยกแรก แล้วหลังจากนั้นครับ
เจ้าเพชรยโสมาตามเกมของตัวเองเลยครับ ยังบู๊แล้วก็เน้นที่วงในครับ
ทิ้งด้วยหมัดขวาเสียบด้วยเข่าซ้ายครับ พยายามจะลุยเลยครับ
ก่อนที่จะประสบความสำเร็จครับครบยกนั้นคว้า แชมป์ไปครองอย่างสนุกครับ
โดยการเอาชนะคะแนนแสนเดชแสนเพชรปุ๋ยโฟร์แมนลงมาอย่างสนุกดุเดือด
คู่ขี้สูสีครับ วันนี้เวลาของรายการนั้นหมดลงแล้วครับผม

กับลาแฟนรายการไปก่อนพบกันใหม่โอกาสหน้าครับวันนี้สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ